สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิจโมกค่ะในระยะนี้นะคะคนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรู้สึกถึงอากาศเย็นๆในช่วงค่ำถึงเช้ากันหรือยังคะเพราะว่าในช่วงนี้ค่ะมวลอากาศเย็นได้พัดแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณตอนกลางของประเทศค่ะทำให้ในระยะนี้กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดต่ำ
ลงถึง หนึ่งถึงสาม องศาเลยทีเดียวทำให้ในวันนี้และวันพรุ่งนี้จนไปถึงวันพฤหัสบดีกรุงเทพมหานครจะมีอุณหภูมิลดต่ำลงต่ำที่สุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาอย่างที่เห็นแบบนี้ใครคิดถึงลมหนาวอยากเจอลมหนาวนะคะตอนนี้ได้เจอเรียบร้อยแล้วในขณะที่ภูมิภาคอื่นๆค่ะในภาคเหนือนะคะยอดดอยยอดภู
ภูมิต่ำลงนะคะอยู่ราว เก้าถึงสิบ องศาค่ะมีทัศนียภาพค่อนข้างสวยงามนะคะมีหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณส่วนในระยะนี้นะคะพี่น้องชาวปากใต้ต้องระวังกันหน่อยค่ะเพราะว่ามีพายุแผ่ลงมาค่ะทำให้ในระยะนี้ต้องระวังฝนตกหนักและคลื่นลมแรงค่ะส่วนที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ซึ่งหลังจากนี้สหรัฐอเมริกาจะเข้าสู่ฤดูหนาวแบบเต็มตัว
ก็คือเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะ และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ